ช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปที่อ่างทองกันหน่อยนะคะเพราะว่าชาวบ้านที่วัดตานเจ็ดช่อเนี่ยนะเขาคือฮากันมาก
เพราะว่ามีพระพุทธรูปทองเหลืองเก่าแก่มากลอยน้ำได้
ปกติทองเหลืองจะต้องหนัก คุณผู้ชมดู น้ำหนักเนี่ยสามร้อยกิโลกรัมนะคะ
คือตอนที่มีการชั่งแล้วนะ ใช่ค่ะคือนี่เป็นพระพุทธรูปทองเหลืองปางเปิดโลก
น้ำหนักกว่าสามร้อยกิโลกรัมสูงหกศอกเก้านิ้วค่ะก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลย
หงายอยู่กลางบ่อน้ำมนต์ภายในวัดตานเจ็ดช่อตำบลตลาดกรวดจังหวัดอ่างทอง
ชาวบ้านที่เขาเห็นเนี่ยนะอัศจรรย์ใจกันหมดเลยค่ะเพราะไม่คิดว่าพระพุทธรูปน้ำหนักกว่าสามร้อยกิโลกรัมอะ
จะลอยน้ำได้ยังไง หลายคนก็เลยเดินทางเข้ามากราบไหว้ขอพรกัน แล้วก็มีการถ่ายรูปลงในโซเชียลมีเดียนะคะ
พระครูพิบูลพัฒนพิมลเจ้าอาวาสวัดตานเจ็ดช่อก็บอกว่าพระพุทธรูปองค์นี้เนี่ยอายุประมาณร้อยปีแล้วนะน้ำหนักสามร้อยกิโลกรัม
ก่อนหน้านี้วัดมีการสร้างบ่อน้ำมนต์เส้นผ่านศูนย์กลาง สิบ เมตร สูง สอง เมตร ตั้งใจจะทำน้ำมนต์เอาไว้ให้ประชาชนที่เดินทางมาทำบุญในงานประจำปีของวัดที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสาม กุมภาพันธ์นี้แหละ
โดยมีการนำน้ำมนต์จากประเทศอินเดียมาผสมเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วย ทีนี้ค่ะ ชาวบ้าน สิบสี่ คนก็ได้หามพระพุทธรูปองค์นี้เนี่ยแห่รอบโบสถ์ก่อน
จากนั้นก็อันเชิญมาตั้งเอาไว้ที่กลางบ่อน้ำมนต์ที่เพิ่งสร้างนี่แหละ ตั้งใจว่าเดี๋ยวจะทำพิธีเจริญพระพุทธมนต์
แต่ปรากฏว่าพอเอามาตั้งแล้วเนี่ยพระพุทธรูปเกิดล้มค่ะล้มลงไปกลางบ่อเลย แต่ไม่จมไง เนี่ย ค่ะ อ่า
พอล้มแล้วก็เลยลอยหงายอยู่แบบนี้ค่ะในบ่อ
ชาวบ้านเขาก็อัศจรรย์ใจกันใหญ่เลยเขาก็บอกว่ามันน่าจะเป็นเรื่องสิริมงคลของวัดตานเจ็ดช่อแน่
ถูกต้องซึ่งนายต่อยคงอยู่กรรมการของวัดตานเจ็ดช่อก็เล่าเลยนะคะว่า
เกิดมา ห้าสิบสอง ปีเนี่ยเพิ่งจะเคยเห็นพระพุทธรูปเก่าแก่น้ำหนัก สามร้อย กิโลกรัมลอยน้ำได้

เขาบอกว่าถือเป็นบุญตาแล้วก็เป็นสิริมงคลกับชีวิตเป็นอย่างมากเลย
เดี๋ยวคุณผู้ชมก็อย่างที่เราให้ดูในภาพคือบ่อมันก็ลึกอะนะคะ ค่ะ
ก็ต้องดูว่าข้างในอาจจะมีอากาศเยอะหรือเปล่าด้วย
อันนี้คือถ้ามีคนอยากจะมาตรวจสอบก็คงต้องตรวจสอบกัน
หรือว่าอยากจะอธิบายด้วยหลักทางวิทยาศาสตร์เนี่ยก็เข้าไปตรวจสอบได้นะ
แต่ก็อย่างที่บอกว่าฟังแล้วก็รู้สึกว่ามันก็เป็นเรื่องน่าประหลาดใจจริงนะคะ
เพราะว่าสามร้อยกิโลกรัมจะไปลอยน้ำได้ยังไง
แล้วก็ลอยกันเห็นแบบนี้แหละค่ะใช่ค่ะ